มาดูเรื่องของจักรจันทร์หน้ายี่สิบเจ็ด วันนี้นี่นี่

ว่า สรุปแล้ว อีพริ้งคนเลิงเมืองเนี่ย ไหนไหนไหนนี่
ไม่มีคำว่าอีแล้วตอนนี้เขาเป็นพริ้งคนเริงเมือง
เป็นอีพริ้ง บทประพันธ์ก็เป็นอีพริ้ง ใช่ไงแต่เขาเปลี่ยนเป็นพริ้งคนเริงเมืองเออ ก็เป็นอีพริ้งเนี่ยแหละ มันจะไม่สนุก

มีคนบอกว่ามีการสร้างหนังกระแสละครก่อนหน้านี้มาแล้ว

ยังงงว่าทำไมกระแสในละครหลุด

คือหน้าอกของนาง ทำไม

คุณหลุดปากนี้ไม่ได้นะ
คุณมดดำ คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ คุณ พูดอย่างนี้ไม่ ได้นะ เหมียวไม่เกี่ยว เหมียว อ่าน ข่าว
คุณพูดออกมาอย่างนี้ไม่ได้แล้วรายการสดเขาตัดไม่ได้นะ
เรื่องมาแตกเพราะคุณพูดนี่แหละ

คุณพูดไม่ได้นี่รายการสด
คุณรีบแก้ตัวคุณไม่รู้เลยคุณรีบบอกเลย

ดูจมูกดูตาอะไรอย่างนี้ เขาไป เลเซอร์

ในข่าวเขาบอกไลค์ไลค์ไลค์

อืม

เมื่อกี้ผมมองไม่ออกแล้วมันหัวผมหรือว่า รู้ไหม

ใช้แบบ มันไล่ยังไงมันถึงได้ขึ้นมาได้ขนาดนั้น
ช่างเขามีฝีมือ เออ กรอบหน้าเฉด อันนี้มันไม่ใช่ไลฟ์ละ
ไม่ไลค์หรอก

เป็นเก้าเป็นก้อนขนาดนั้น

เขาบอกว่าใช้แปลงแต่งสีและแรงเงา
แม่เจ้าจากนมน้อยนิดกลายเป็นนมตู้มอย่างน่ามหัศจรรย์

จักรจันทร์อาคัมซิริ จันจัน

พอเห็นกับตาวันนี้บอกเลยค่ะเจ้าจ๋าหนูยังไม่ได้ทำ

แต่มีหลายวิธีตบตาได้ไม่ว่าจะเป็นการยัดซิลิโคนหรือว่า

ก็หนิงบอกฉันฉันก็ คุณพูดอย่างนี้มา
คุณพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเอ็นราวอีกอะ
ไม่มีในวงการซื้อ บอยปกรณ์บอกว่าไงบอยปกรณ์บอกว่าไง